เขาบอกว่าอุ๊ยพี่อ้วนจะแต่งงานหรือเปล่า

พี่ยงคนนี้ไม่ธรรมดานะคบกันมาเป็นสิบปีแล้ว

ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ได้แต่ง

แต่ว่าที่ช่างแต่งหน้าลือเนี่ย

ไขมันหายน้ำหนักนั้นลดไปถึง

เสื้อขาวสมัยก่อนสวยขึ้นเยอะ

ก็เพื่อสุขภาพล้วนค่ะที่
อ้วนเขาลดน้ำหนักเนี่ยเพื่อสุขภาพนะ กลัวเป็นสาวสวยแต่ว่าอุดมโรคอันนี้ก็ไม่เอานะ เพราะว่าอะไรค่ะตอนนี้ก็ หกสิบหก ปีแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวกับข่าวลือจะใส่ชุดเจ้าสาวไม่สวย

น่าจะยี่สิบโลนี่ไงผอมลงจน ผอมลงกว่าเดิมที่หนูเจอเออ

ของหวานของมันแป้งอะไรพวกนี้ลดน้อย
แล้วก็มื้อเย็นหยุดการกินข้าวแน่นอน

แม่ เดี๋ยวเขาตกตื่นทั้ง

ลูกสาวก็ถามว่าแม่ทำที่ไหน